มาดูเรื่องของการเมืองกันหน่อย
วันนี้พาดหัวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐเรื่องการเมือง
ตั้งพักสำรองไว้ก็ดีนะ
แต่ถ้าอยากมองไปถึงอนาคตมาพูดแข่งกับผมไหม
เรื่องของอนาคต อยากรู้ไหมฮะว่าเมื่อวานนี้
นายยกรัฐมนตรีมีภารกิจอะไรบ้างแล้วก็พูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับ
การที่กรกตเชิญตัวแทนพักการเมืองเข้ามาพูดคุยหาบรือกัน
เกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้ง
ว่าจะมีกฎมีกติกาอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ในช่วงนี้บ้างนะครับ
โดยนายอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
กล่าวถึงการนัดหาบรือกับพักการเมืองในวันนี้
บอกว่าทางกรกตพร้อมชี้แจงความชัดเจนถึงแนวทางการดำเนินกิจกรรมทางการเมือง
คอสชมีคำสั่งคลายล็อกรวมถึงจะเปิดให้พักการเมืองซักถามข้อสงสัย
และความกังวลในประเด็นต่างอย่างเต็มที่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาสมาชิกใหม่
รวมไปถึงอีกเรื่องหนึ่งที่พักการเมืองเขาก็สงสัยว่าจะทำได้ทำไม่ได้ไหม
เรื่องของการใช้สื่อออนไลน์ในการติดต่อกับสมาชิก
กฎหมายก็เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่า
เป็นการให้ติดต่อทางสื่อออนไลน์ได้กับผู้มีตำแหน่งในพักและสมาชิก
แต่เดิมรู้สึกว่าไม่ได้อนุญาตให้ใช้วิธีนี้ได้
แต่ตอนนี้อนุญาตแล้วก็ชัดในระดับหนึ่งนะครับ
เรื่องนี้ก็คงจะต้องคุยกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับเป็นเรื่องรายละเอียดนะครับ
วันนี้ก็ต้องคงต้องคุยกันแล้วฮะคงมีคำถามแหละครับ
เรื่องของการบรรจุนโยบายพักไปในสื่อออนไลน์
มาได้ไหมจะเป็นการหาเสียงออนไลน์หรือเปล่า
วันนี้จับตามองการพูดคุยกัน
ด้านของนายพิสิทธิเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์บอกว่า
ในวันนี้ก็จะไปรับฟังคำชี้แจงและความชัดเจน
สิ่งไหนทำได้สิ่งไหนทำไม่ได้
รวมทั้งจะมีการอำนวยความสะดวกให้กับพักการเมืองอย่างไร
ซึ่งประเด็นหลักที่จะนำไปพูดคุย

การหาสมาชิกพักที่ต้องออกไปเชิญชวน
ถ้าต้องออกไปเชิญชวนแบบนี้จะเข้าข่ายเรื่องของการหาเสียงหรือไม่
นะครับ มาดูฝากฝั่งของพรรคเพื่อไทยกันบ้าง
โอ้โหเมื่อวานนี้ส่งทายาทเลือดใหม่ลงสนามแล้วนะครับ
ซึ่งนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการเลขาธิการภักดิ์เพื่อไทย
ก็ให้สัมภาษณ์ภายหลังจากที่มีการเปิดตัวคนรุ่นใหม่ของพัก
ส่วนใหญ่เป็นนักวิชาการและเป็นลูกหลานของสมาชิกพักเพื่อไทย
อย่างนายต้นณระนองลูกชายของนายกิติรัฐณระนอง
นายเดชนัทวิทย์เตรียพิรมบุตรชายของใครนะฮะ
บุตรชายของนายบุญทรงเตรียพิรม
โดยนายภูมิธรรมบอกว่าหลังวันที่สามตุลาคม
แก่นำของพักจะเริ่มลงพื้นที่พบปะสมาชิก
และติดตามการทำงานของสาขาพัก
นายกรัฐมนตรีออกมาแนะนำให้นายสนอเทียนทองพักผ่อนอยู่กับบ้านเพราะมีอายุมากแล้ว
ตอนนี้ฝากฝั่งการเมืองเขาก็โจมตีคำพูดของนายยกรัฐมนตรีตรงนี้เหมือนกันนะ
บอกว่าควรจะเปิดใจรับฟังผู้หลักผู้ใหญ่คนอื่นบ้างนะครับ
นายภูมิธรรมพูดถึงกรณีนี้ว่านายกก็ควรเปิดใจกว้างรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง
เพราะนายสนอเองก็แสดงความเห็นอย่างสุภาพและถือเป็นสีสันของประชาธิปไตยนะครับ เริ่มตอบโต้กันไปมาแล้วมันทำให้เสียบรรยากาศอะไร ยังยังไม่มีเลยครับเวลานี้ก็ฝ่ายที่ควรจะตอบโต้ก็ต้องต้องถามอยากให้ทุกฝ่ายต้องพยายามระมัดระวังเพื่อให้ พื้นที่ทางการเมืองขณะนี้เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ต่อพี่น้องประชาชน
โดยทั่วไปก็อย่าไปมองการเห็นที่แตกต่างกันเป็นเรื่องความขัดแย้งที่ไม่สร้างสรรค์ไปซะหมดนะครับ
เพราะผมคิดว่าในระบบประชาธิปไตยเนี่ยการมองความเห็นที่แตกต่างกันเป็นเรื่องธรรมดา
เป็นสีสันของระบอบประชาธิปไตยจริงๆก็คือการที่สามารถทำให้คนที่มีความเห็นต่างกัน
มีเวทีที่จะมาแสดงออกซึ่ง ความเห็นเพื่อจะหาข้อสรุปของประเทศร่วมกัน
เป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาแล้วก็เป็นประโยชน์
ก็บอกให้นายกสุขุมหน่อยนะครับเพื่อเป็นการเปิดกว้าง
และนี่คือความสวยงามในระบอบประชาธิปไตยนะครับ
ส่วนภารกิจของนายยกรัฐมนตรี
ไปเป็นประธานในการเปิดประชุมประจำปีหก
ของสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
และปราธกฐาต่อในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ
อนาคตไทยอนาคตเรา
โอ้โหเมื่อวานในเวทีปราธกฐานะครับ
ก็ได้พูดหลายเรื่อง
รวมถึงเรื่องของอนาคตของประเทศชาตินี่แหละครับ
มีคนที่ไปร่วมฟังถึง สองพันห้าร้อย คนนะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ค่อนข้างจะอารมณ์ดี
อากาศปลอดโปร่งท้องฟ้าแจ่มใสฟ้าสว่าง
แสดงว่าประเทศไทยฟ้าเปิดแล้ว

ถือว่าเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศที่จะทำให้ยุทธศาสตร์ชาติเดินหน้าต่อไปได้ และก็เรื่องของยุทธศาสตร์ชาตินี่แหละครับที่นายกรัฐมนตรีพูดบนเวทีและกลายเป็นพาดหัวใน ค่ะ
พูดถึงว่าตอนนี้หลายพัก
ถ้าบอกว่ามาเป็นรัฐบาลได้เมื่อไหร่
จะล้มยุทธศาสตร์ชาติ
ฟังเสียงนายยกรัฐมนตรีพูดถึงประเด็นนี้หน่อยครับ

แล้ววันนี้นะจะเห็นว่าทุกคนใจร้อนขึ้น
วันนี้ใจร้อนที่สุดก็คืออยากจะเลือกตั้ง

ไงก็คอยดูกันแล้วกัน นะ
เราต้องทำให้บ้านเมืองเราสงบเรียบร้อยให้ได้
นะครับราชการนี้และการต่อไปทั้งหมด
แต่วันหน้าอีกร้อยปีสามร้อยปีว่าไป

ทั้งยุคเรายุคคนอื่นต่อไปในวันหน้า
นี่แหละครับนายกได้พูดถึงเรื่องของแผนยุทธศาสตร์ชาติ
ซึ่งสามารถแก้ไขและสามารถทบทวนได้ทุกห้าปี
อย่างที่โลกมีการเปลี่ยนแปลงก็สามารถแก้ไขยืดหยุ่นตามสถานการณ์
ยุทธศาสตร์ปี หกสิบเอ็ด ถึงปี แปดสิบ

ใครที่อยู่ถึงยังไม่รู้เลย
แต่ต้องการให้มันไปถึงให้มันอยู่ได้
วันนี้หลายพักมาบอกว่าถ้าเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่จะล้มยุทธศาสตร์ชาติ
นายกบอกแบบนี้ก็ล้มประเทศของท่านเองนั่น

ประชาชนยอมหรือไม่ไม่ได้หรอก
คือเปรียบยุทธศาสตร์ชาติเหมือนถนน
เส้นยาวที่ต้องขับรถวิ่งผ่านไป

ทุกประเทศเขามีหมดทุกรัฐบาลเขามี
จะได้ไม่บิดพลิ้วไม่ก้าวไปแบบสเปะสปะนะครับ

คำว่าอนาคตนี่กระทบใครหรือไม่เนี่ย
คือชอบตั้งกันว่าชื่ออนาคตอนาคตกันเยอะเหลือเกิน
ให้พูดแบบผมเนี่ยพูดได้ไหมมาพูดสิ

ก็วันนี้สังคมใจร้อนที่สุด
อยากเลือกตั้งก็อย่างที่เสียงท่านนายกรัฐมนตรีบอกนะครับ

เพราะนายกพูดว่าแหม
พูดนานแบบนี้เบื่อกันหรือเปล่า
เหนื่อยหรือเปล่าผมเองยังเบื่อเลย

นายกก็บอกว่าเราจะทำตามสัญญา

หลังจากลงเวทีแล้วก็คุยกับสื่อนิดเดียว

เพื่อประเทศชาติอนาคตใครอนาคตเรา
เข้าใจไหมเราเราเรา เออ
นะฮะที่โยงพูดไปถึงเรื่องอนาคต
เพราะว่าพูดถึงเรื่องยุทธศาสตร์ชาติแล้วครับ
แล้วก็ประเทศที่พัฒนาแล้วมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
สร้างอนาคตของไทยสร้างอนาคตของเรา
นายกก็เลยพูดแขวะไปถึงเรื่องของ
คำว่าอนาคตที่ถูกไปใช้ในการชื่อพักนะครับนายธนทรพักอนาคตใหม่
เขาก็ออกมาพูดเหมือนกันนะครับ
ว่าผมประกาศมาตั้งแต่แรก
ทำการเมืองใหม่ที่สร้างสรรค์ร่วมกันทำประเทศชาติให้มีอนาคต
ที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน
ออกมาพูดสั้นเกี่ยวกับคำพูดของนายกเรื่องอนาคตนะครับ